โอ้โหพี่ชัยเปิดศักราชใหม่ปีลิงนี่มันดุเหลือเกินนะ
คู่แรกคิ้วแตกหน้าแหกคู่นี้ไหลหลุด เออ ไหลหลุดครับ ครับ

ฝ่ายน้ำเงินนะครับฉลามศึกเป็นฝ่ายชนะเทคนิคน็อกเอาท์ไปในยกที่สี่ครับ
ไหล่ซ้ายหลุดครับ เลสเตอร์ไหล่ซ้ายหลุด ครับ ผมอ้าว
ทำดีอย่างนี้นะครับรับไปเลย สามพัน บาท
จากกาวซิเมนจระเข้เขียวนะครับมอบให้
อ้าวก็ขอบพระคุณกาวซิเมนจอราเข้เขียวด้วยนะครับ
มอบ สามพัน บาทแด่ผู้ที่ชนะน็อกแล้วก็ หนึ่งหมื่น บาท

ส่วนข้างผมตอนนี้เป็นคู่เอกนำรายการ
ศึกยอดมวยไทยรัฐสัปดาห์ที่สิบแปดนะครับ
นี่คือสุดยอดมวยใหญ่ครับไข่หวานเล็กต่อหลักสอง
ส่วนซ้ายมือผมนะครับกล้องนครบานสกิจรุ่งโลศ
อ้าวคู่นี้ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ต่อ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ
น้ำเงินเคยชนะมาต่อให้สองปอนด์

ทบต้นทบดอกแน่ขนาดยังไม่ชกนะฮะ

เชิญติดตามวิทยา ฝ่ายแดงเก๋าเหลี่ยมคล่อง ซ้ายทลายศึกดีกรีแชมป์ เอส
และฝ่ายน้ำเงินไอ้หนุ่มหน้ายก
นักชกปริญญาตรี เข้าดีดุดัน ทันทุกจังหวะ
เขาคือกล้องนครบานซอกิจรุ่งโรธ
เมื่อกี้แพทย์สนามมาแจ้งอะพี่ ครับ

ข้างบนสิบห้าข้างล่างอีกสาม

ครับผมไข่หวานเล็กต่อหลักสอง
ชื่อสมชายเหลื่อมล้ำอายุ ยี่สิบ ปี

ยกที่สามที่เวทีมวยไทยรัฐ

ก้องนครบาลสกิจรุ่งโรจน์
ชื่อนายนพฤษบริบูรณ์

เพชรวันลบสจวิชิตแปดริ้วยกที่๒
ที่เวทีมวยไทยรัฐครับ ครับ
ไข่หวานเล็กเคยมาที่นี่แล้วครั้งหนึ่งเนาะวันนั้น
ก็แหม่โชว์ฟอร์มสวยสดงดงามนะครับ

โทรมาหาผมเลยน้องเอกไฟล์นี้
เต็มที่เต็มถังเคยชนะมา

ครับ เคยไปแกบอกเคยไปดูดวงมาด้วย
บอกปีห้าเจ็ดปีห้าแปดเนี่ย

เก้า ก็บอกว่าเป็นปีทองของก้องนครบาล ครับ
เดี๋ยวดูวันนี้จะเฉิดฉายหรือเปล่า

ฝ่ายกล้องนครบานเป็นฝ่ายชนะคะแนนมาครับ

เขาบอกเนี่ยคนชนะคู่นี้แหละมีโอกาส

ฝ่ายแดงนี่ไข่หวานเล็กชื่อเดิมก็คือเลือดเดือดศักดิ์หอมสินครับครับ
แล้วมาเปลี่ยนชื่อเป็นไข่หวานเล็กต่อหลักสอง
ครับ ถือว่าเป็นมวยรุ่นใหญ่รุ่นยักษ์เป็นแนวหน้าของ ประเทศไทยของศึกวันทรงชัยนะครับ
มวยคู่นี้ครับ แม้ว่าเคยชนะมาก็จริงนะครับแต่วันนี้ต้องต่อน้ำหนักสองปอนด์
สองปอนด์นี่เกือบโลเลยนะ เยอะนะ ครับ วันนี้ต่อต่อน้ำหนัก
ส่วนฝ่ายแดงไข่หวานเล็กสูงแค่ร้อยเจ็ดสิบสามครับ อ๋อ

เสียเปรียบน้ำหนักแต่ว่าได้เปรียบรูปร่าง

ครับผู้ทำหน้าที่บนเวทีนะครับ

สิงห์อีซ้ายจากราชดำเนินนะครับรายนี้

เดี๋ยววันนี้ต้องมีหนึ่งคนที่เสียสถิติแน่นอนนะครับ
แดงชนะน็อกมงคลกกรรมนาศไว้
ส่วนฝ่ายน้ำเงินชนะเพชรวันลบไว้ครับ
ชนะน็อกเพชรวรบยกที่สองครับ

ขณะที่มุมแดงก็เป็นทีมงานของคุณพรวังว่า

เดี๋ยวดูว่าคาถาของใครจะแรงกว่ากันครับ

ติดตามยกที่หนึ่งของคู่เอกนำรายการครับ
ผู้นำรายการศึกยอดมวยไทยรัฐทางไทยรัฐทีวีเดินทางมาถึงแล้วนะครับ
ไข่หวานเล็กต่อหลักสอง หนึ่งร้อยสี่สิบสามปอนด์
ก้องนครบานสกิจรุ่งโรจน์หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดปอนด์
เฉพาะสองค่ายนี้นี่ถือว่า เดินทางมาชกในศึกยอดมวยไทยรัฐเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ

นี่คู่นี้ก็ถือว่าเป็นสุดยอดมวยใหญ่อีกคู่หนึ่งครับในยุคนี้

ทางทีมงานมีการวางโปรแกรมไว้แล้ว

เอาผู้ชนะไปเจอกับปากรณ์

นี่ปากรณ์ซึ่งก็ล้างคู่ไปเหมือนกันนะ
นี่คือมวยใหญ่นะที่ตอนนี้ต้องเก็บไว้แล้วต่อสู้กับชาวต่างชาติ
ไปเจอประกรณ์เฉยๆนะไม่ใช่โดมประกรณ์นะเจอประ
เฉยนะ นั่นมันดารา มันดารา

ซ้ายจัดจ้านสิทธิ์ของเฮียตึงต่อหลักสอง

แผนกดูแลนักมวยต่างๆจนมียอดมวยขึ้นมา
ไม่ว่าจะเป็นไอ้เจ้าปากกาเหล็กหรือจะเป็นกิ่งสางเล็กที่หาคู่ต่อกรยากมาก
พอสามยกตอนหลักสองทำท่าจะหมดแรงพรบางว่าเดินมาที่มุมนักอย่างเดียว
นักมวยก๊อกสองมาเลยนะพี่ ต้องดูเกมว่า มีสิทธิ์ที่จะขึ้นไปเจอปกรณ์หรือเปล่านะครับ
คู่นี้ดูลักษณะผู้นำรายการเป็นมวยใหญ่ก็จริงท่านผู้ชมครับดูแล้วเข้มข้นอีกแล้ว
แข้งซ้ายจัดจ้านมากครับ
แต่ว่าความใหญ่ดีนะไอ้เจ้า

ใช่แล้วก็มาชกที่นี่ไปครั้งก็เอาชนะเพชรวันลบไป
อืม ดูครับซ้ายกับขวาใส่กันสนุกแน่นอน
ได้น้ำหนักสองปอนด์นะครับนี่แข้งซ้ายจัดจ้านเตะ
กางเกงสีแดงบอกวันนี้ขอทบต้นทบดอก
ถ้ารับบ่อยๆรับเยอะๆนี่มีสิทธิ์ยุบได้นะครับ
ไอ้เจ้ากล้องนครบาลเป็นฝ่ายขยับลูกศิษย์ของอาจารย์ประกิต
นี่ครับเจอแข้งซ้าย ต้องกันต้องแก้ให้ได้ครับ

วันนี้มาด้วยความตั้งใจด้วยนะครับเลือดเดือดหรือว่าทางไข่หวานเล็กตอนหลักสอง
ฝ่ายแดง เตะซ้ายต่อยซ้ายมาเลย
ตรงนี้น่าคิดนะครับต่อยแล้วน่าคิดแล้วนะครับ
ก็น้ำเงินก็ไม่ง่ายนะครับถ้าแม่ถ้าจะซิลชัยในวันนี้
ขวาสวยเลยเตะขวาต่อยขวาแลกกับเตะซ้ายต่อยซ้าย

ซ้ายกับขวานี่สนุกแน่นอนใครออกก่อนได้เปรียบ

ได้น้ำหนักสองปอนด์นะแต่โอ้โหซ้ายนี่ลูกนี้
เขารู้เป็นมวยที่มีอาวุธ
มากๆนี่ทำลายจังหวะ เขาเรียกว่าเป็นมวยที่มีอาวุธ ไม่ใช่จะเข้าไปปั้มอย่างเดียวไม่ใช่นะครับ

เชื่อหนมกินได้เหมือนกันนะ และคุณภาพของต่อหลักสองเป็นที่ทราบอยู่แล้ว
เล่นเล่นแล้วแฟนมวยสบายใจ
แพ้ฝีมือไม่เป็นไรนะแพ้ หมดแรง ไม่ได้หมดยกที่หนึ่งหมดยกที่หนึ่ง
มวยคู่เอกของเราวันนี้เนี่ยครับรุ่นซุปเปอร์ไลท์เวทเลย

เมื่อกี้สลับขาจะถีบหน้าไม่โดน
เป็น มวยที่โหออกอาวุธแต่ละลูกหนักๆแรงๆเหมือนกันครับ เอออื
ดูไปซีดปากไปด้วยนะครับ อะยกแรกก็มีอาวุธกัน
ปลายนะพี่ชัยนะ ขอบพระคุณกาวซิเมนจระเข้เขียวด้วยนะครับ
มอบรางวัล สามพัน บาทแก่ผู้ที่ชนะน็อก
แล้วก็ หนึ่งหมื่น บาทแก่ผู้ที่ใช้ศิลปะแม่ไม้มวยไทย

ไปบนเวทีครับนี่เป็นคู่นำรายการแล้ว
ยกที่สองออกอาวุธแบบนี้นับน็อกนี่แตก
นี่เกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะครับกางเกงสีแดงไข่หวานเล็กต่อหลักสองน้ำเงิน
ก้องนครบาลสกิจรุ่งโรจน์
เคยมาชกในศึกยอดมวยไทยรัฐทั้งคู่อยู่แล้ว
เดินเข้าหาเลยนะครับกางเกงสีน้ำเงินแม่ยกแรกนี่โดนแข้งซ้ายเข้าไปสองที
กล้องนครบาลเปิดเกมขยับ
มาด้วยลูกเตะขวาครับขณะที่ทางไข่หวานเล็กนี่วันนี้เตรียมแข้งซ้ายมา
ดวลกันสนุกแล้วครับซ้ายแลกขวาแม่ศึกวันทรงชัยนี่ซ้ายกับขวานี่เยอะเลย
นี่แหละมวยซ้ายกับมวยขวาต่อยกันแล้วมันเนียนตาน่ารักนะครับ
ฝ่ายแดงนี่ต่อหลักสอง น้ำเงินนี่สอกิจรุ่งโรจน์นะครับอาจารย์ประ กิจอืม
ถ้าพูดถึงดูจากค่ายมวยแล้วเนี่ยอาจจะสู้ของต่อหลักสองไม่ได้นะ

แต่ว่าชื่อเสียงมวยเนี่ยการผ่านมวยต่างๆเนี่ยฝ่ายน้ำเงินดูได้เปรียบ โอ้น้ำเงินดูดีกว่าเยอะ
ถ้ารับแข้งซ้ายบ่อยอย่างนี้ไม่สวยแน่
ก็ดูไม่ดีดิถ้ารับแข้งซ้ายเยอะก็ดูไม่ดี
มีผลหรือเปล่า มีผลไหมซ้าย ซ้ายจัดๆเลยนะวันนี้ไข่หวานเล็ก จะเกิดหรือเปล่า
เป็นเป็นป้ายขยับด้วยความมั่นใจนะครับก้องนครบาล
ถ้าไม่ชนะวันนี้ก็ต้มกินเลยไข่หวานเล็ก
ไข่ขมเนี่ย เออ ดู นี่ครับ นี่ขวา ไข่ขมเลย ติด คออีก โอ้
เป็นมวยที่เตะก้านคอได้ดีด้วยนะครับทางกล้องนครบาน
ชนะวันนี้ก็ดังทั้งกรุงเทพครับกล้องนครบาน
ดูที่ว่าเกมผู้ชนะนี่ไปเจอปากรณ์ได้หรือเปล่านะครับคุณผู้ชมทางบ้าน

นี่ครับซ้ายเตะติดเตะติดตลอด
บังแข้งซ้ายเก็บแข้งซ้ายได้ดีนะครับก้องนครบาล

ยังไม่ออกเท่าไหร่ด้วยนะยังมวยยังใจเย็นอยู่
ค่อยเบียดค่อยเบียดรอจังหวะขวา
อันนี้ในยังไม่เห็นด้วยนะในเป็นยังไง
จับแบบนี้กางเกงสีแดงเสียเปรียบนิดนึง

ไข่หวาน

เพราะฉะนั้นยกสามนี่ไม่ต้องไม่ต้องเขียมแล้ว
ยกสาม ซ้าย

แต่ละแข้งนี่แม่มาจากหลักสองนู่นแล้วครับท่านผู้ชม
มาปล่อยเอานี่มนตรีซูดิโอเลยแข้งซ้ายไข่หวานเล็ก
เหวี่ยงปุ๊บถึงเลยเหวี่ยงปุ๊บถึงเลย

ตึงต่อหลักสองลุ้นอยู่หน้าตู้
พรต่อหลักสองชมอยู่ทางทีวี นี่

เจอแข้งขวาโอ้ยเจอหมัดซ้ายตรง

จังหวะเขาคืนมาแหมวันนี้มาตั้งใจมากเลยนะไข่หวานเล็ก
โดนงัดเข้าไปเมื่อกี้มีซึมเลยนะครับกล้องนครบาน
ก็มาถึงตรงนี้ชี้กันไปชี้กันมาเฮียเสงชี้แดงเฮียแสงชี้น้ำเงิน
แถวบ้านก็เรียกชี้โบชี้เบงแบบนี้มันไม่รู้จะชี้ไปไหน
อย่าไปซีซัวนะ ไม่ได้ซีซัวพระก็ไม่ได้ด้วย
มีที่ศึกวันทรงชัยตรงนี้ไม่มีซีซัว
ไม่ได้ ซีซัว พระไม่ได้หมดยกที่สองไม่มีซีซัว
ต่อย ปัดเข้าเต็มหน้าครับ
ยัน ถูกกล้องนครบาลโยนเข่านี่ครับ

สะเทือนเลยฮะเสียงดังลั่นเลยครับ พร้อมนับพร้อมน็อกทุกเมื่อนะครับอาวุธยังหนักแรงครับมวยใหญ่ๆ

ไปบนเวทีครับยกที่สามสถานการณ์นี้เริ่มเข้มข้นแล้ว
เผลอไม่ได้เลยนะก้องนครบาลเนี่ยแม่โดน เตะซ้ายต่อยซ้ายของทางไข่หวานเล็กเข้าไปนี่
ยังออกอาวุธไม่เป็นชิ้นเป็นอันเหมือนกันนะก้องนครบาลนะ
ยกที่สองปลายยกนี่โดนเข้าไปถึงก็ซึมด้วยมีชะงักนิดนึง
ยังจับจังหวะตัวเองไม่ได้นะ
กันที่มากยกนะครับนี่เป็นยกที่สาม
การวิซ้อมกางเกงสีแดงนี่หลายคนบอกว่าแม่เชื่อถือได้อยู่แล้ว
ต้องเดินรีบเดินไวแล้วครับกล้องนครบาลช้าไม่ได้
ขวาคอยยับแล้วออกซ้ายออกขวาไปเรื่อยครับ
เดิน เข้าไปรับก็ไม่ได้นะเดินเขาต้องทำด้วยนะ ไข่ หวาน
เกาะในแล้ว ในเป็นไง

มันจะเป็นซ้ายแบบเลสเตอร์หรือเปล่า
คู่เมื่อกี้เดี๋ยวต้องดูเลยนะพี่ป่า
มันออกยับขวาออกขวายับขวาออกขวา
แข้งซ้ายคอยสาดตรงนี้เป็นปัญหาสำหรับกล้องนครบาลเหมือนกันนะครับ
แม่มันทำให้ออกอาวุธนี่จุกจิกกวนใจไปหมดเลยนะพี่ป่า
ดูเนี่ยยังจะจะคุบไม่ได้เลยนะกล้องนครบานนี่

ไม่สนครับแล้วแข้งซ้ายคอยสาดเหมือนเดิม

พยายามจะคุบในอย่างเดียวจะโก่งแล้วแทงแหลมอย่างเดียว
ไม่ต้องตีไม่มีเด้งนะครับกล้องนครบาน

นี่ศอกคืนมาทันควันเลยไม่กลัวสักอย่างหนึ่งวันนี้

นี่ครับฟันทั้งศอกมาทั้งแข้งสารพัดแล้ว

กล้องนครบาลเดินด้วยความมั่นใจ ไข่หวาน
สร้างความหงุดหงิดให้กางเกงสีน้ำเงินแล้วตอนนี้

บาลเหลือในอย่างเดียวแล้ว ตอนนี้ โอ้โหสวยครับแข้งดอก เด้งด้วยเข่า
นี้แหลมเฟี้ยวเลย เดินต่อครับเดินช้าไม่ได้

แทงเลยกล้องนครบาน ไข่หวานยุบหรือเปล่ายืนระยะ

อยู่ที่ปลายอย่างเดียวเลยตอนนี้กล้องนครบาน

อ้าวหล่นเลยตึ้งเดียว
สะดุ้งเลย หลับเลยเรียบร้อยเลย
ซ้ายตรงกงเต็ก พี่ป่า เรียบร้อย เลยโอ้

ซ้ายตรงเลยเรียบร้อยเลยครับลูกนี้
วิ่งเข้าไปชนหมัดเลยแข้งนี้

ยกที่ สามโดนซ้ำ ไม่ระวัง เดินไม่ระวังนะ เอ
แถวบ้านก็บอกไงเดินไม่ดูตามม้าตาเรือไง

นี่คือวันทรงชัยยอด มวยไทยรัฐวันโอ้โห
คู่นี้บรรดาเกจิอาจารย์บอกแบเบอร์ไง

พอกับคู่แดนบูรพาเล็กนะครับ
วันนี้หลายคนบอกศึกวันทรงชัย

แดนบูรพาเล็กกับก้องนครบาลที่ไหนได้เรียบร้อยทั้งสองคนเลย

กล้องนครบานแม่ต้องหิ้วปีกลงเวทีเลยนะครับ

โดนหนักจริงครับแม่นด้วยซ้ายตรงกงเต็ก